ทำให้ต้องปิดตำนานสวนเสือศรีราชา
ปิดตำนาน ยี่สิบสี่ ปีไม่ไหวแล้ว
ธุรกิจนี้ไปต่อไม่ไหวแล้วทำมา
จะยี่สิบห้าปีเจอโควิดปีสองปี

ถ้าใครมีลูกเล็กนะ พาไปเที่ยวแล้วมีความสนุกแน่ อ่า
คือนอกจากสวนเสือมีเสือเขามีสารพัดสัตว์จราเข้จราเข้มีหมดเลยฮะ
นี่คือสวนเสือศรีราชาแล้วเดี๋ยวดูซ้ายมือคือเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กสวนเสือศรีราชาเลิกกิจการ
เลยนะเมื่อวานนี้เสือข้างบนเสือข้างล่าง
เสือตัวเล็กเสือตัวใหญ่ที่เป็นโป้งเป็นป้ายยกออก
ย้ายเลยฮะเลิกกิจการแล้วนะฮะทางผู้บริหารก็คือ
คุณวสันเต็มสิริพงศ์กรรมการบริหารของสวนเสือ
บอกว่าก็พยายามแล้วนะพยายามมาปีสองปีแล้ว
ตั้งแต่โควิดมาต้นปีหกสามพยายามแล้ว
พลิกทุกรูปแบบนี่คือสัญลักษณ์สำคัญที่สุด
ไอ้เสือใหญ่เสือยักษ์ที่อยู่ด้านหน้าสุดเลยของสวนเสือศรีราชา
เมื่อวานนี้รถเครนก็แบกขึ้นหลังรถคอนเทนเนอร์
ยกไปเก็บที่อื่นโอ้โหมันสะท้านหัวใจมากเด็ก

แต่ไม่ไหวแล้วจำเป็นต้องเลิกกิจการเลิกทำธุรกิจ
ปิดตำนานสองทศวรรษครึ่ง
ปีเกือบจะยี่สิบห้าปีฮะ
แล้วเสือยกไปยังไงยังอยู่ที่เดิมก่อนนะ
เสือทุกตัวยังอยู่ที่เดิมเพราะเป็นทรัพย์สินของบริษัทศรีราชา
ชื่อบริษัทนะศรีราชาฟาร์มจราเข้และผลิตภัณฑ์
อยู่ที่เดิมไปก่อนให้อาหารตามปกติไปก่อน
ส่วนสัตว์ประเภทอื่นมีสองแบบ

หรือบางตัวขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีบางส่วนเลี้ยงไว้ดูแลไว้

จราเข้ช้างสิบเอ็ดเชือก
มีกวางมีอูดมีม้าแคระ

เดี๋ยวจะต้องมีทยอยขายกันไป

สวนเสือศรีราชาถือว่าเป็นศูนย์เพาะ

เลี้ยงเสือไว้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบตัว

จราเข้แสนกว่าตัว
จระเข้ทั้งหมดก็จะมีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางขนาดใหญ่ก็มีด้วยแล้วเขาก็มีโชว์จระเข้ก็เป็นผล
เนื่องมาจากเรื่องนี้แหละฮะดังนั้นจะต้องมีการค่อยๆปล่อยไปขยายไม่ไม่ไม่ปล่อยไปทิ้งนะปล่อยใครจะซื้อก็ก็ขายไป
อนาคต อะไรคืออนาคต

จะกลับมาดำเนินการเปิดกิจการอีกครั้งหรือไม่

เพราะฉะนั้นเรื่องของอนาคตก็ขอให้เป็นอนาคตจริงฮะ
ปิดไปอีกแล้วหนึ่งตำนานสวนเสือศรีราชาจังหวัดชนบุรีใจหายฮะ
ค่ะใจหายจริงนะโอ้กลายเป็นว่าอีกหนึ่งที่
ใช่ จากโควิด ที่หายไป จากโควิดนะไม่รู้ลูกจะไปเที่ยวไหนเลยอะ